สวัสดีค่ะข่าวกีฬากับพิชชีวรรณฑรสมกิตรุงโรจน์นะคะ
ไปเริ่มกันที่เรื่องนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยค่ะ
ก็ยังออกมายืนยันนะคะว่าณตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการสรรหาโค้ชของนักฟุตบอลทีมชาติไทยอยู่ในทุกๆช่องทาง
ไม่ใช่เพียงแค่ช่องทางการยื่นใบสมัครเพียงช่องทางเดียวค่ะ
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่า
ณตอนนี้ค่ะทางสมาคมยังคงดำเนินการเฟ้นหาผู้จัดการทีมฟุตบอลทีมชาติไทยต่อไปในทุกๆช่องทาง
ไม่ใช่เพียงแค่การยื่นใบสมัคร แต่ได้คำนึงถึงพื้นฐานก็คือประโยชน์สูงสุดที่จะได้รับต่อทีมฟุตบอลทีมชาติไทยค่ะ
แต่ว่าในการแข่งขันฟุตบอลสี่เศร้าชัยหน้าครับที่จีนในช่วงเดือนมิถุนายนในช่วงเดือนมีนาคมค่ะ
เหตุผลที่แต่งตั้งโค้ชโตยศิริศักดิ์ยอดญาติไทยเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนและโค้ชโชคโชคทวีพรหมรัตน์เป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนคุมทีมในตอนณตอนนั้นก็เพื่อความต่อเนื่องค่ะ
หลังจากทั้งสองโค้ชนะคะทำผลงานได้ดี
ในการเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย

ก็ไม่มีระเบียบเรื่องลายเส้นโค้ช